มาดูคดีนี้ค่ะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
น้าชายใช้อุบายหลอกหลานสาวอายุสิบเอ็ดอะค่ะ
บอกว่าจะพาไปหาพ่อหลอกเข้ามาในห้อง
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนหลานสาวตัวเอง
หนีไปนะหนึ่งปีสามเดือน
คงจะคิดว่าโอ๊ยตำรวจตามจับไม่ได้แล้วแน่ปีกว่าแล้ว
วันนี้ค่ะตำรวจจับกุมน้าชายคนที่ก่อเหตุข่มขืนหลานสาวได้แล้วนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดชนบุรี
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
จับได้ที่สมุทรปราการนะคะแล้วก็ส่งตัวไปที่สภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
คดีนี้ย้อนไปมีนาคมปีที่แล้วค่ะ
ในกบคนนี้ก่อเหตุข่มขืนหลานสาวอายุสิบเอ็ดปี
คืออาศัยจังหวะที่หลานอยู่บ้านตามลำพัง
แล้วตัวเองเนี่ยก็อยู่บ้านระแวกเดียวกัน
อุบายว่าเดี๋ยวจะพาหลานไปหาพ่อหลานก็หลงเชื่อ
เปิดประตูไว้เข้ามาในบ้านจากนั้นก็ข่มขืนเลย
คมคืนหลานสาวในบ้านพักค่ะ

แม่ของเด็กเห็นความผิดปกติของลูกสาวว่ามีอาการซึมเศร้า
หวาดกลัวผู้คนก็เลยถาม
รู้ว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอและถูกข่มขืนด้วย
คนก่อเหตุก็คือน้าชายนี่แหละ
ก็เลยพาลูกไปแจ้งความนะคะที่สภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เก้า มิถุนายนปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
แล้วตัวในกบผู้ต้องหาเนี่ยตัวน้าชายก็หลบหนีไปเลย ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะครับ
วันนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษคืออ้างว่าในวันเกิดเหตุ
เห็นหลานสาวอยู่ในบ้านคนเดียวเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยช่วยตัวเองต่อหน้าหลานอ้างแบบนี้ค่ะ
อ้างว่าไม่ได้ข่มขืนหลานสาวไม่ได้ใช้กำลังทำร้ายร่างกาย

ส่วนที่ไปอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการหลังก่อเหตุ
เพราะว่าไปรับจ้างทำงานที่นั่นแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกออกหมายจับ
ทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีร้อยตำรวจเอกประเสริฐกุลบุตรดี

เขามีหลักฐานแน่นค่ะที่จะเอาผิดในกบคนนี้นะคะ
คำให้การของหลานสาวบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ล่วงละเมิดทางเพศสองครั้งเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
มีอาการผิดปกติที่อวัยวะเพศ

แม่ถามก็เลยเฉลยกล้าบอกกับแม่ว่าถูกข่มขืนนะคะ
อกจากนั้นมีผลตรวจทางการแพทย์ยืนยันค่ะ
นำมาซึ่งการออกหมายจับผู้ต้องหานะคะ
หนีไปเนี่ยหนึ่งปีสามเดือนสุดท้ายวันนี้ถูกจับได้แล้ว